เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้า
คดีของนายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกรวมสี่คน
ที่เข้าไปล่าสัตว์แล้วก็ฆ่าสัตว์ในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกนะครับ
วันนี้ครบหนึ่งเดือนของการเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ก็เลยมีหลายภาคส่วนออกมาเรียกร้อง
ออกมาแสดงจุดยืน
เพื่อให้ตำรวจเร่งรัดในการดำเนินคดีนี้
แล้วก็กังวลว่าข้อหาต่างที่นายเปรมชัย
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลแล้วก็ความร่ำรวยนั้น
อาจจะไม่โดนข้อหาสำคัญสำคัญในคดีนี้นะครับ

เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ครบหนึ่งเดือนเศษสำหรับมหากราบคดีเจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวก

จนเกิดเป็นคำถามแก่สังคมอย่างกว้างขวางว่า

ผู้กระทำผิดจะได้รับโทษหรือไม่
หรือจะเป็นมวยล้มต้มคนดู
ที่เตะถ่วงคดีจนผู้กระทำผิดพ้น

เพื่อไขข้อข้องใจต่อสังคมที่ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด
ได้ออกแถลงการครบหนึ่งเดือนความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ป่าทุ่งใหญ่หกหนึ่ง
โดยหัวหอกที่ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นอย่างศาสินเฉลิมลาภ
ประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรได้ออกมาข่มขู่หากคดีนี้มีการเตะทวง
หรือมีการสรุปสำนวนส่งฟ้องที่ส่งให้พนักงานอายการ
แล้วเจ้าสัวเปรมชัยไม่มีความผิด
เมืองต้นจะเข้าพบพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อขอความมั่นใจในการทำคดีนี้

จะขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดี

รับไว้เป็นคดีพิเศษ
มาดูฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้
ผลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

ได้ออกมายืนยันว่าคดีนี้ไม่มีการเตะถ่วงแน่นอน
และขณะนี้มั่นใจในพยานหลักฐานที่มี
เพื่อดำเนินคดีกับนายเปรมชัยแล้วเก้าข้อหา
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
รวมทั้งไม่ทิ้งกรณีที่เจ้าสัวเปรมชัย

โดยขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ตะวันตกมาให้ข้อมูลในฐานะผู้ร้อง
เพื่อเอาผิดกับนายเปรมชัยด้วย

พลตำรวจเอกศีวรายอมรับแม้จะมีน้ำหนักน้อย
แต่ก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอย่างแน่นอน

ผลตำรวจเอกศีวราก็ยืนยันอย่างหนักแน่น
ไม่ได้มีการช่วยเหลือและจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา

งาช้างที่ยึดได้มาจากทวีปแอฟริกา

กรมอุทยานในฐานะที่เป็นผู้รับ
จดแจ้งขึ้นทะเบียนงาช้างจากภรรยาของนายเปรมชัย

กับพนักงานสอบสวนสนมักกษันในฐานะผู้เสียหาย
ให้ดำเนินคดีกับภรรยาของนายเปรมชัยต่อไป
สำหรับข้อสงสัยเรื่องไฟฉายที่ได้มาจะเข้าข่ายเป็นสินบนหรือไม่
กมลเหรียญราชาผู้บังคับการป้องกันและปรับปรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบในวงการราชการหรือปป
ได้อธิบายว่าหลักการทั่วไปหากสิ่งของที่มอบให้
ราคาไม่เกิน สามพัน บาท ซึ่งไม่ใช่สินบน
ก็สามารถรับได้หากรับมาทำในหน้าที่
แต่หากราคาเกินก็สามารถรายงานผู้บังคับบัญชาได้

เป็นที่น่าสนใจว่ามหากราบเรื่องนี้จะจบลงเช่นไร
ผู้กระทำผิดจะได้รับโทษหรือไม่

เปรมชัยพร้อมพวกมีความผิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน